ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มรีดง่ายหอมสดชื่นติดทนยาวนานช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
สวัสดีค่ะ

ใหม่กัญชัยจะทำมาหากินไหม

ขนมกิน แอบขนมไว้ใต้โต๊ะอะไรอย่างนี้

เขาแบบว่าเขารู้ตัวเขาจะตายอะแล้วเขาก็โพสต์ยังไงรู้ป่ะ
นี่ฉันจะต้องตายจริงแล้วเหรออะไรอย่างนี้กัญชัยเอ้ย
แล้วถ้าสมมุติใครดูไลฟ์ของเขาเขาจะตลกนะแองจี้เนอะ
ไม่คือผมเคยเคยไปก๊อปเขาด้วยนะ
ก๊อฟที่บอกว่าอะไรนะ ต้องต้องต้องอะไรต้องไปถ้าเป็นอะไร

เขาเป็นคือกำลังคุยกันอยู่อย่างนี้คุณผู้ชมครับ
คือมีน้องคนหนึ่งชื่อว่าคุณเบิร์ตเบิร์ต
แล้วก็เหมือนแบบค่อนข้างจะแบบมีคนรู้จักแกเยอะเหมือนกันนะฮะ

ประธานว่าพิธีกรประกวดงานนางแบบว่านางงามเดินสาย

แต่เขาจะตลกเนอะแล้วเขาคุยสนุกข้อมูลเขาเยอะ
ตลกใช่ เนี่ยแล้วปรากฏว่าน้องอะไปติดโควิด ที่ห้าภาษาตุ๊ด
เออเฮฮาภาษาตุ๊ดใช่เนี่ยน้องติดโควิดแล้วแล้วน้องก็เสีย
เพราะว่าแต่ว่าเหมือนกับมีเรื่องของการไปฉีดวัคซีนด้วยใช่ไหมแองจี้
ฉีดวัคซีนตอนนี้มันมีสองข้อมูลก็คือข้อมูลแรก
เนี่ยเพราะหลังจากที่พี่เบิร์ตเนี่ยเขาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ย
คือเหมือนตั้งแต่วันที่ไปรับไปฉีดวัคซีนเขาก็อัปเดตว่าเขาเข้าโรงพยาบาล
ปรากฏว่าเขาบอกอุ๊ยไอ้ต้าวัคซีนอย่าทำร้ายฉันนะอะไรอย่างนี้
ประมาณนี้ทุกวันจนอาการก็สุดลงเรื่อย
จนวันนี้ข่าวก็ออกมาหลายคนเข้าใจว่าเป็นเพราะฉีดวัคซีนหรือเปล่า
แต่ทางยืนยันว่าเหมือนว่าโควิดลงปอด
ตกลงเป็นโควิดแล้วเสียชีวิตลงปอดแต่ว่าคืออีกกระแสหนึ่งบอกว่าไงนะ
วัคซีน ไปฉีดไปไปฉีดวัคซีน บอกว่าน้องไปน้องเป็นโควิดแล้วไปฉีด

เนี่ยบอกไปเป็นโควิดแล้วถึงไปฉีด
แล้วก็เหมือนเหมือนได้รับเชื้อมาแล้วแล้วก็

ตอนที่น้องไปฉีดเนี่ยน้องอาจจะไม่ทราบน้องติดโควิดมาหรือเปล่า ใช่ ซึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยน้องไปฉีดแอสตราเข็มที่สองกัญชัย แล้ววันที่สองนางก็ยังกลับมา อืม
ป่วยหลังตากฝนนางคิดว่านางไปตากฝนน่ะ แล้วก็วันที่สามป่วยหนักวันที่แล้วก็พักวันหนึ่งวันที่ห้าเข้าโรงพยาบาล
ผ่านไปอีกสิบห้าวันถึงเสียชีวิตฮะ

ทำพิธีคือชาปนกิจ
เมื่อเช้าตอนประมาณสิบเอ็ดโมงที่วัดแถวบางแคร์
หรือว่าน้องเป็นแล้วคือน้องอาจจะแบบไม่รู้ว่าว่าน้องติดมาก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวไปหาข้อเท็จจริงมาให้หรือถ้าใครทราบก็ฝากส่งมาบอกในใน Twitter หน่อยนะ

วันนี้คืออ่าอย่างที่อ่า
แก๊งกระเทยที่แบบเคยร่วมงานกับพี่เบิร์ต
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไว้อะไรกันตั้งแต่เช้าแล้ว

เอ๊ะทำไมเหมือนได้ข้อมูลว่าฉีดแอสต้าแล้วแล้วตุยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคน
ก็บอกว่าเป็นโควิดลงปอด
คราวนี้อยากจะถามอีกอย่างหนึ่งกัญชัยทำไมเธอคำหวนกระแสเนี่ย
วันนี้คนอะฉีดแอสต้าแล้วแพ้วัคซีนกันเยอะเว้ยอืม
แม้กระทั่งลูกน้องตัวฉันเองอะตอนนี้เมื่อวานก็เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
เด็กวัยรุ่นนะ คือส่วนส่วนใหญ่ก็ แล้วคนนี้คำว่าประกันวัคซีนอะ
มันมีทุกคนหรือเปล่าอันนี้ผมผมอันนี้คือคำถาม
แต่ว่าแต่ว่าแอสต้าเนี่ยคนคนที่แบบอายุ เยอะขึ้นไปเนี่ย เด็กๆจะมี
คือจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นอะไรสี่สิบขึ้นไม่เป็นไรเลย
หนักแต่ถ้าสี่สิบขึ้นไม่ค่อยเป็นอะไร อืมเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าคือเป็นไปได้ที่เท่าที่จำได้นะ
ที่เคยสัมภาษณ์อาจารย์หมออะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ว่าในภาวะที่คนอายุน้อยเนี่ย

แล้วก็เจ้าวัคซีนตัวนี้
ที่เอาเอาไวรัสตัวหนึ่งเนี่ย
แล้วก็ฝากเอาเจ้าเหมือนกับพันธุกรรมของโควิด

แล้วก็ฉีดเข้าไปนะไอ้เจ้าเจ้าไวรัสตัวนั้นมันก็เหมือนกับเป็นไข้ของไข้หวัดอะ

มีอาการที่จะเป็นไข้ได้อะไรอย่างเงี้ย
บางคนพอแบบว่าที่อายุน้อยอยู่ก็แข็งแรงอยู่เนี่ย

อะไรอย่างเงี้มันก็เลยทำให้แบบอาจจะแบบแสดงอาการออกมา
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ประมาณสักวันหนึ่งสองวันอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็จะดีขึ้นก็แต่ยังไงก็ต้องฉีดแหละ

เพราะว่า๑พฤศจิกาเนี่ยเราเปิดประเทศกันแน่นอนแล้ว
เรื่องผู้กำกับโจ้หายไปนานเนาะกัญชัยเนาะ
เพราะว่าก็ ล่าสุดนะครับก็แน่นอนครับยืนยันออกมาแล้วนะครับว่า
ภูมิกับโจ้นะครับกับลูกน้องเนี่ยนะฮะไปใช้ถุงคลุมหัวมาวิน
จนกระทั่งขาดอากาศหายใจหกนาทีทำให้เสียชีวิตนะครับ
คือวันนี้คุณผู้ชมครับศาลจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
เขาอ่านคำสั่งคดีชนสูตรการเสียชีวิตของพนักงานที่พนักงานอัยการจังหวัดนครสวรรค์ยื่นคำร้อง
ขอไต่สวนการตายของนายจิรพงศ์หรือว่ามาวิน นะฮะคือตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา
ซึ่งมีการกล่าวหานะครับว่าการตายของมาวินเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากการกระทำของทางฝั่ง ผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับโจ้
แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนะครับที่อยู่ในชุดของเขาเนี่ยนะฮะตามขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ
ก็สุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับเหตุและพฤติการที่ตายคือขาดอากาศหายใจนะฮะ
เนื่องจากถูกพันตำรวจเอกทิติสันนะครับหรือว่าภูมิกับโจ้เนี่ย
ร่วมกันใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะเป็นเวลานานกว่าหกนาทีครับ
แล้วก็ในขณะที่ทำการ ชนสูตรเนี่ยนะก็มีการเก็บข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้
แล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนออกมาแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวจะมีการไปตรวจสอบในเรื่องอื่นอีกด้วย
ก็ว่าอย่างนั้นอย่างที่เรารู้กันนะฮะภูมิกับโจ้
วันนี้ยอดโควิดลดลงอย่างต่อเนื่องนะฮะ ดับต่ำกว่าร้อยซึ่งพวกเราควรจะดีใจกันมากๆเลย ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเขารายงานเลยว่าวันนี้ ผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ น้อยจริงคือมีผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน
เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่เราเล่ากันไปว่าสิ่งหนึ่งที่คนกำลังถามกันเยอะเฮฮาภาษาตุ๊ด
ที่เมื่อกี้เราพูดกันไปตั้งแต่เปิดรายการเนี่ยนะครับ ก็คือเขาก็พูดเลยว่า เขามีการโพสต์ข้อความว่า
รายการเราเครียดมากที่พี่เบิร์ตได้จากไปแบบกระทันหันคือพิธีกรดีมืออาชีพคุยสนุกแบบนี้
หายากมากไม่มีใครแทนที่ได้แล้วตอนนี้คือกะจะนัดกันมาถ่ายคลิปทำคอนเทนต์อยู่
ขอบคุณสำหรับมุมดีที่สอนน้องมาเสมอนะฮะรักตลอดไปพี่เบิร์ตเป็นโควิดลงปอดนะณ
เรื่องต้นเนี่ยเขาชัดเจนแล้วว่าเป็นโควิดลงปอดคือเสียตอนตีสามครึ่งนะฮะ
เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมจะโพสต์ว่าทำไมใจร้ายกันอันนี้แหละคือคนก็พูดกันว่า ทำไมใจร้าย
สรุปต้องตาย คือเหมือนตัวเองรู้อยู่แล้วว่าร่างกายไม่ไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่ก็เป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรนะตอนนี้เนาะ โอเค

ตอนแรกที่เขาที่เขาโพสต์อะคือคนก็ยังให้กำลังใจสู้นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
แบบเจอเขาเออเขาบอกเขาเขาฉีดวัคซีนมาแล้วเขาแบบอาการแบบว่าแบบป่วยนั่นนี่นั่นเหมือนคนที่คนที่คนเจออะคนยังเข้าไปแบบเมาส์มอยที่เขาจะชอบจัดจัดตอนกลางคืนถูกไหมคะไลฟ์สดอย่างเงี้ย อืม
เขาเพิ่งเนี่ยเขาเพิ่งไปผ่าตัดแล้วก็ไปทำแบบศัยกรรมมาใหม่
ได้ไม่ประมาณสองสามเดือนไม่เกินนะแม่
เพิ่งไปตัดนงตัดเหนียงอะไรมาเขายังไม่นี่อยู่เลย
ที่ไปทำศัยกรรมอะ เวลาจะเปิด สงสารเนอะสงสารมาก
สงสารมากเลยแล้วพอเขาลงคนยังให้กำลังใจอยู่ปรากฏว่าพอ
ก่อนที่จะเสียชีวิตคืนนึงที่เขาลงเลยว่า

เขาเป็นโควิดลงปอดลงปอด

ชีวิตนางกำลังแบบเจอทางอะกำลังเจอทางอะ
คือคิดดูเองกันกว่าที่เราฉีดวัคซีนอะ
กว่าที่มันจะแอคทีฟมันก็ต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะพี่หนุ่ม

ตอนนี้ไข้ยังไม่ยังไม่ลดเลย

จริงเหรอยังไม่ได้มีหมอ ยังไม่มียังไม่มีที่เขาส่งเข้ามา
แล้วผมอะโคตรเสียวเลยว่าผม

แต่ตรงพวกผมเองผมก็อยากอยากไปฉีดเหมือนกันนะ

อืมไม่รอโมเดอร์น่าเหรอ มีมาเลยอืมก็บางคนก็

จองไปพันกว่าอยู่ดีออกมาห้าร้อยห้าสิบอีกแล้วเนี่ย ใช่ไหมครึ่งโดสใช่ไหมอันนั้นครึ่งหนึ่งครึ่งโดส ปกติเขา

บอกพฤศจิกานะกัญชัยรออีกแป๊บนึง
ฉันก็รออีกแป๊บนึง เดี๋ยวก็เลื่อนอีก สิบห้าวันไม่ถึงแล้วแม่เนาะ

เราก็ไม่รู้ว่าพฤศจิกาจะมาช่วงไหนอีก
หรือกว่าจะเข้ามาเสร็จมันจะต่อไปถึงธันวาไหม
บางคนก็อาจจะบอกโอเคตอนนี้เปลี่ยนใจไปบูสเข็มสามด้วยแอสต้าก่อน
แต่ในขณะที่บางคนก็บอกว่าฉันยังไม่ได้ฉีดตั้งแต่เข็มแรก

เค เค เค วาย โอ อะไร ก้ ก้อย ออนนี่อะไรเนี่ยของน้องเขาเนี่ย ก้อยเหรอ
เขาบอกหนูฉีดแอสต้าเข็มแรกเป็นไข้สองวัน
แต่พอเข็มสองชิวมากไม่เป็นอะไรเลย
เหมือนกันแล้วข้างในร่างกายนี่นะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งบอก
พรุ่งนี้จะไปฉีดแอสต้าเข็มสองเลยค่ะไปฉีดนะครับ

อะไรเลยจริงจริงคือโอเคล่ะ
ถ้าสมมุติเขาบอกว่าร่างกายของเราจริงแล้วเนี่ย
ยิ่งแบบว่าไม่สบายมันคือมีภูมิต่อสู้กับอี

คุณคุณซิงซิงอะไรเนี่ยคากูล่าอะไร กูฮาร่าซิงกูฮาร่าโทษทีนะ
วันเดียวเริ่มดีขึ้นแต่ปวดไหล่ข้างที่ฉีดสัปดาห์หนึ่ง
อ่าส่วนใหญ่เข็มสองก็จะเบาเนอะที่เมื่อกี้ฟังคุณ ไม่เป็นไร
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นไรกันหรอกฮะคือไปฉีดเถอะ
เนอะแต่อาจจะมีเป็นไข้บ้างแหละเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า
ที่เขาฉีดไปคือเชื้อเป็นแล้วมันคือเชื้อไวรัส
ที่เหมือนกับเป็นไวรัสไข้อะเป็นไข้หวัดอะ

เออนั่นแหละเขาก็ฝากไอ้เจ้าไอ้เจ้าพันธุกรรมของ
ไอ้หนามของไอ้โควิดเข้าไปด้วย มันก็เลยนั่นนะฮะ บ่าวเท่ากลับมาแล้วนะครับ ความเขียวใดในใต้ล่าก็มีเขียวนวลตาเท่าทูลหัวของบ่าว บ่าว
พี่บ่าววันนี้วันพุธสีเขียวไงน้องก็ต้องใส่สีเขียวนิดนึง น้ำมันขึ้นหรือเปล่าอย่าลืมส่งข่าวมาบอกด้วยนะพี่บ่าวนะ นี่นะ
คือบ่าวเท่าเนี่ยหายไปนาน น่าจะกลายเป็นเขาเรียกติดเงาแล้ว ติดเงา
ติดเงาไม่รู้ไปทำอะไรติดเงาไอ้เบาเท่า นะเออเอาอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นภัยของสังคมที่สร้างความหวัดหวั่นให้กับคนไทยหลายๆคนมากๆในช่วง
ตั้งแต่วันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรื่องของการดูดเงินจากบัญชีเนี่ยค่ะ
แล้วอยู่ดีแบบคนก็เริ่มไปเช็คกลายเป็นว่าคนเสียหายจากที่เราได้พูดไปเนี่ย
สี่หมื่นกว่าคนแล้วยอดความเสียหายก็คือสูงมากมากนะคะ
อาจารย์นรินฤทธิ์เปรมอภิวัฒโนกุลท่านเป็นอุปนายกสมาคมความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ
ที่จะดูเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยค่ะท่านก็เปิดเผยบอกว่าจากการตรวจสอบกรณีการดูดเงินจากบัญชีปัจจุบันเนี่ย
พบว่ามีการก่อเหตุรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าน่ากลัวมากจริงๆค่ะเขาก็มีการแฉกลโกงเรื่องของการดูดเงินผ่านบัตรตื๊ด
ตื๊ดที่ว่านี่เป็นยังไงคือแม้กระทั่งอยู่ในกระเป๋าของเราเนี่ยนะคะ
ก็สามารถที่จะโดนแฮ็กข้อมูลจากในบัตรกระเป๋าเราเนี่ยไปได้ด้วย
มาเป็นเครื่องมือในการก่อเหตุค่ะทั้งการแอบสแกนบัตรด้วยการตัดยอดเงินในขณะที่เจ้าของบัตรเนี่ยพกพาไปในที่สาธารณะ
แล้วก็การแฮ็กข้อมูลบัตรแล้วก็มีการส่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยค่ะไปตัด
ซึ่งไปตัดส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นร้านค้าที่อยู่ในต่างประเทศด้วย
มันมีการเปลี่ยนเป็นการชำระเงินโดยการที่เราไม่จำเป็นต้องเอาบัตรเครดิตของเรา
บัตรเดบิตของเราหรือเงินสดของเราเนี่ยค่ะ
ให้กับร้านค้าเลยวิธีการก็คือจะเป็นวิธีการชำระเงินโดยอุปกรณ์
ว่าจะผ่านสมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนก็คือการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันต่าง
ซึ่งบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตรุ่นใหม่เดี๋ยวเราให้ดู
พกออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะว่ามันเป็นยังไง
คือถ้าเกิดคุณสังเกตมันจะมีสัญลักษณ์อะอันนี้ บัตรเครดิตที่มีสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมอะมันจะเป็นหน้าตาเหมือนเป็นไวไฟกับด้านเนี่ยอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้
อันนี้รุ่นเก่า นานและไม่มีไม่มีแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เหมือนเป็น Wi-Fi เมื่อกี้ขึ้นมา
เครื่องเขาก็จะมีการอนุมัติรายการได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาบัตรไปเสียบหรือเอาไปรูด
แค่คุณเอาบัตรเนี่ยไปแตะสมมุตินี่เป็นเครื่อง แค่วางใกล้ๆแค่เนี้ย มันก็จะทำได้เลย เหมือนเหมือนในเซเว่น
อะไรอย่างนั้นอะไรประเภทอย่างนั้นประเภทอย่างนั้นคือ อันนี้มันจะเป็นการอนุมัติแบบรวดเร็วแล้วได้เลย
ซึ่งปัญหานี้ค่ะ มันเลยกลายเป็นความเสี่ยงจากการที่บัตรเนี่ยสามารถทำธุรกรรมแบบนี้ได้
เหมือนเป็นช่องว่างของแบบให้มิจฉาชีพหรือว่าอาชญากรรมทางไซเบอร์ต่างเนี่ยเอาช่องว่างนี้มาทำ
เครื่องรูดบัตรแม้กระทั่งที่เวลาเราไปสมัยก่อนจะใหญ่ๆถูกไหมคะแล้วมีสายเสียบ
ทุกครั้งถ้าสมมุติเราบัตรเครดิตไปมันต้องรูดหรือเสียบอย่างเดียว
หลังมาเทคโนโลยีสมัยใหม่มันมีการปรับเปลี่ยนไอ้เครื่องเจ้าตัวนี้คือมันกลายเป็นเครื่องมันจะเล็กลง
บางทีเล็กเท่าโทรศัพท์มือถืออย่างนี้แล้วคุณจะเดินไปไหนก็คือเดินไปได้เลย
แต่ที่สำคัญเนี่ยคือเครื่องนี้มันจะมีข้อแม้คือมันต้องระยะห่างไม่เกินสิบเซนติเมตร
วิธีการของพวกมิจฉาชีพบางทีเขาจะใช้คือปัจจุบันเนี่ยไอ้เครื่องรูดบัตรเล็ก
ว่ามิจฉาชีพจะมาทำอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นต้องระวัง
คืออาจารย์นารินฤทธิ์เองท่านก็มีการบอกเรื่องของการป้องกันการดูดเงินจากบัตรเครดิต
นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองท่านบอกว่าตั้งค่าจำกัดวงเงินไปเลยคือคุณไม่ต้องตั้งค่าเยอะ
เพราะบางทีเนี่ยจากกรณีที่ผ่านมาคนที่โดนดูดเงินไปอะมากสุดคือสองแสนเลยด้วยซ้ำ ก็ใช่ไง
ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ตั้งวงเงินเอาไว้แต่ถ้าสมมุติวันหนึ่งคุณจำเป็นจะต้องใช้วงเงินที่มากกว่านั้น
ค่อยไปขยายวงเงินเป็นแบบครั้งคราวอย่าแบบตั้งเอาไว้ตลอดอันนี้อาจารย์แนะนำแบบนั้น
ข้อที่สาม ท่านบอกว่าให้เก็บบัตรไว้ในกระเป๋าสตางค์นิรภัยเพราะปกติกระเป๋าสตางค์ทั่วไป โจรมาใกล้ๆปั๊บดูดข้อมูลไปได้หมดเลย
สตางค์นิรภัยซึ่งผลิตด้วยเส้นใยผ้าแบบพิเศษป้องกันการโจรกรรมข้อมูลซึ่งรถเมย์ก็ไม่เคยรู้ว่ามีอันนี้

เขาบอกว่าปัจจุบันนี้มีขายตามแบบร้านค้าออนไลน์เจ้าใหญ่
มีขายกระเป๋าสตางค์กันนิรภัยเนี่ย
หมายถึงว่าเขาเดินมาใกล้แล้วปุ๊บเขาดูดข้อมูลเราได้เลย

ดังนั้นเนี่ยสมมุติเขาอยู่แค่นี้เขาก็เดินมาเฉียดเราปั๊บ

ดูข้อมูลไปได้เลยอันนี้น่ากลัวมาก

เคยโดนขโมยแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้บัตรตอนนี้จะใช้เป็นแบบ

หมายถึงโอนผ่านอันนั้นก็ยังไม่มีตังค์อย่างนี้หรอพี่
ถ้าเป็นบัตรเครดิตมันก็ได้ติดไว้ก่อนไง

ไม่พกเงินสด ให้เป็นของแถม นะ

พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

ก็ได้ข้อสรุปกับทางธนาคารออกมานะคะ
บอกว่าธนาคารจะรับเป็นผู้เสียหาย

ประชาชนไม่ต้องแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ

จะชดใช้เงินคืนให้กับลูกค้าเอง

โดยจะมีการตั้งผู้ประสานงานของแต่ละหน่วยงาน
เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลในการสอบสวน
แล้วก็นำเงินคืนให้กับผู้เสียหาย

เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่า

เกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ในเมืองไทยเนี่ยคือมันขึ้นตรงกับในเมืองไทยอย่างเดียว
ไม่ได้บอกว่าไปขึ้นตรงกับต่างประเทศแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ถูกกรณีแบบนี้คือมันกลายเป็นว่าทั่วโลกอะคือคนไทยอะสมมติเหยื่ออยู่คนไทยโดนดูดข้อมูลไปปุ๊บแต่ไปใช้งานที่ต่างประเทศ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้ก็อาจจะตามยาก

ไม่ว่าจะแบบว่าลูกค้าหรือว่าบัญชีที่ก่อเหตุกี่รายแล้ว
อันนี้สามารถแจ้งไปยังธนาคารเจ้าของบัญชีได้ทันที
ถ้าพบว่าเป็นความผิดพลาดจากกรณีดังกล่าว
ธนาคารจะรีบคืนเงินให้ในห้าวันเลย
เหมือนกับลูกค้ากลุ่มแรกแล้วก็ไม่ต้องแจ้งความกับตำรวจเหมือนกัน
ถูกต้องไหมเพราะเครดิตบางทีมันยังไม่ได้ตัดเงินไง
พี่แล้วไม่ใช่แบบแค่อย่างนี้นะเขาก็ต้องไปนั่งตามหาอีกว่า
พอรับมาเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องไปเช็คว่าร้านค้าเหล่านั้นเนี่ย
มีการโอนเงินออกไปบัญชีไหนอีกหรือเปล่าแล้วก็ไปประเทศอะไร
ถึงจะไปเช็คได้เพราะบางทีอาจจะเกิดทั้งคนที่เป็นผู้ใช้บัตร
แล้วก็ร้านค้าก็อาจจะโดนด้วยบ้างบางทีอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปเช็คอีก
จริงคือเทคโนโลยีมาพร้อมกับกลายเป็นช่องว่างบาง
ที่แบบให้แบบมิจฉาชีพมาทำแบบนี้ได้ไง
พอโควิดเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างเดี๋ยวนี้เราจ่ายเงินกันแบบ
หนุ่มอร่อยไหม ไม่ใช้เงินสดกันหมดแล้ว
หนุ่มอร่อยไหมอะเธอหิวข้าวเหรอ อ๋อ ผมถือไว้ ผมถือไว้เฉย
เธอหิวข้าวเนอะ เล่าแบบเพลินก็กินขนมไปด้วย
ป้าตือก็ส่งน้ำพริกมาให้อะ อ๋อน้ำพริกป้าตือ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ่น
เดี๋ยวหาข้าวให้ เออเดี๋ยวหาข้าวมาให้กินกันเลยดีกว่า

เคแต่ว่าคนส่ง ข้อมูลของการฉีดวัคซีนของตัวเขาเองมาเยอะมากเลย
เยอะจริงๆก็จะส่งมาแบบมีทั้งแบบฉีดเข็มแรก
ปกติบางคนฉีดแล้วบอกว่ายังมึนหัวอยู่สองสัปดาห์ก็มี
บางคนฉี่แบบว่าเหมือนกับรู้สึกมีอาการมึนหัว
แล้วก็พอไปเช็คเหมือนกับมีเรื่องของอะไรนะ
เส้นเลือดในสมองแบบเหมือนแบบอักเสบอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอรักษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไงก็ต้องฉีด
ยังไงก็ต้องฉีดพี่ อืม คือมันจำเป็นต้องฉีด
แต่ที่เห็นชัดก็คือมีอาการหนาวสั่นเยอะเป็นไข้หนาวสั่น
กินยาพารากินอะไรกันไปนะครับคือแต่เอาจริงนะผมเองเนี่ย
บอกตรงพอพอดูก็ก็นอยนะ ก็นอยนะก็กลัวนะ
เอายังไงดีวะเนี่ยอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ต้องฉีด
ผมก็ต้องไปฉีดเหมือนกันเข็มสามแต่ว่าเขายังไม่เรียก
อยากให้ช่วยให้ความเห็นเรื่องนักเรียนหน่อยนักเรียนก็ได้ไฟเซอร์ไงใช่
หมายถึงก็ยังโอเคไฟเซอร์แต่ปัญหาที่มันมีอยู่ตอนนี้คือ
ผลออกมาดี อืม แต่เราไม่ได้เป็นไฟเซอร์นะเรายังไม่ได้ไฟเซอร์อยู่ดี เขาบอกว่า
เราฉีดกันตายอะเราไม่ได้ฉีดกันติดน่ะ อืมคือเอาง่ายง่ายนะอย่าง
ที่ทางอาจารย์หมอลูกทุกท่านเขาก็บอกอยู่แล้วว่า
คือที่เขาให้ฉีดเนี่ยก็คือจริงแล้วก่อนอันนี้มันคือเป็นวัคซีนแบบให้แบบผู้สูงอายุ
ผลกระทบเนี่ยมันจะน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปฉีดคนที่อายุน้อยไปหน่อยอย่างเงี้ยวัยรุ่น
ยอมรับไหมว่ามีผลกระทบมีผลกระทบเพราะอะไร
เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าร่างกายของคนที่หนุ่มสาวอยู่เนี่ยเขาจะ
เหมือนกับแอนติบอดีอะ ไอ้พวกพวกแบบ ภูมิที่ต่อสู้อะเออนั่นแหละแต่ว่าพอคนแก่ๆหรือชราภาพลงไปพอฉีดเจ้าแอสตราเซเนกาเข้าไปเนี่ย มันก็เข้าไปเดินสบายมันไม่ค่อยมีอะไรมาต่อสู้กันทำให้ร่างกายมัน weak ไงอืม อืม มา ต่อสู้
เท่านั้นเองแต่พอมันก็กินยากินอะไรเข้าไปอืมนะครับก็คือพาราอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
แต่อาจจะมีบางคนที่แบบว่าอาจจะแพ้จริงอะไรอย่างเงี้ก็เดี๋ยวก็ว่ากันไป
แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่คงจะไม่ได้แบบเปอร์เซ็นต์ในการที่จะหนักเนี่ยน้อย
แต่ถามว่ามีที่มันมีโอกาสที่แพ้ไม่มีแต่เปอร์เซ็นต์น้อย
ก็คือจะบอกไม่มีเลยก็คงจะไม่ได้ก็ต้องพูดตามข้อเท็จจริงไป

เดี๋ยวช่วงหน้านะครับถึงแม้ว่าฝนเนี่ยจะเริ่มลดลงแล้วนะฮะที่โคราช

นะฮะแล้วก็บอกว่ามานี่ยิ่งกว่าปีห้าสี่เพราะน้ำมาเร็วและแรงมาก
ท่วม เดี๋ยวกลับมาครับ น้ำยาอนามัยมิ
ทีน ผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันสักนิดนึงนะคะเรียกว่า
มโคราชหนักสุดในรอบสิบปีเลยทีเดียวโรงพยาบาลมหาราชนี่เรียกจมบาดาลเขามีการเร่งขนย้ายศพที่ติดโควิดออกไปเผาด้วยนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่ามวลน้ำที่ลำตะคองเนี่ยทะลักผ่านรอยรั่วของพนังกั้นน้ำ
โรงพยาบาลมหาราชเนี่ยค่ะที่นครราชสีมาแล้วก็เอ่อท่วมถนนด้านหลังโรงพยาบาลทำให้เกิดน้ำท่วม

ค่ะซึ่งหลายภาคส่วนในจังหวัด

หน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมาอันนี้เขาก็ต้องมีการเร่งขนย้ายร่างผู้ป่วยโควิดที่เสียชีวิตอย่างทุลักทุเลเลย
ด้านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็มีการส่งจิตอาสาตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับจิตอาสาเก้าศูนย์สี่ชมรมฮักเขาใหญ่
ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านค่ะอยู่ที่อำเภอสูงเนินและอำเภอเมืองนครราชสีมาโดยจุดแรกเป็นชุมชนวัดพระนอนอำเภอสูงเนิน
มีพระนอนเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีถูกน้ำท่วมขังค่ะ จุดที่สองเป็นชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน
ซึ่งชาวบ้านต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าน้ำท่วมหนักมากหนักสุดในรอบสิบปีเลยล่ะ
ขณะเดียวกันไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเขื่อนเจ้าพระยายังคงระบายน้ำลงพื้นที่ท้ายเขื่อน
ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาแม่น้ำน้อยและคลองสาขาที่รับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเพิ่มสูงขึ้น
น้ำเนี่ยนะคะพื้นที่น้ำท่วมก็ขยายเรียกว่าเป็นวงกว้างมากกว่าเดิม อีก ใช่ส่วนที่โบราณสถานวัดชัยวัฒนารามค่ะระดับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะก็เพิ่มสูงขึ้นสิงห์บุรี ก็หนัก
จากแนวตลิ่ง หนึ่งจุดสามศูนย์ เมตร
เจ้าหน้าที่ก็มีการคอยติดตามดูสถานการณ์แล้วก็ตรวจวัดระดับน้ำตลอดเวลาเลยเพราะเขาก็กังวลมากว่าน้ำจะมาเร็วระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหรือเปล่า
สำหรับระดับน้ำในแม่น้ำน้อยที่ไหลผ่านอำเภอเสนาเพิ่มสูงขึ้นค่ะอันนี้
เขื่อนพระรามหกอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีการระบายน้ำเพิ่มขึ้น

ก็ส่งผลให้น้ำท่วมในพื้นที่รุ่มต่ำค่ะ
แล้วก็ตลาดอำเภอท่าเรือเป็นรอบที่สอง
วันนี้เราเห็นภาพที่โคราชคือแบบแล้วโรงพยาบาลมหาราชเป็นโรงพยาบาลใหญ่ด้วยพี่
โรงพยาบาลมหาราชทุกครั้งที่น้ำท่วมนี่จะมีปัญหาทุกครั้งเลย

เขาอยากน้ำรอการระบาย
คือพื้นที่ที่ติดริมแม่น้ำต่างแม้กระทั่งแม่น้ำเจ้าพญาเอง

เข้าหน้าหนาวเนอะถูกไหมคะถ้าเกิดไม่ถึง
ถ้าไม่ก็เขาบอกว่าหนาวน่าจะหนาวประมาณสักสิ้นเดือนเนี้ย

แต่ก็ถ้าสมมุติหน้าหนาวมาปุ๊บสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตรียมรับมือก็คือฝุ่น

มันวนลูปอยู่แล้วก็ความกดอากาศมันจะต่ำไง

ไวรัสมาฝุ่นมาพร้อมกับไวรัส

แต่พูดถึงเราตอนนี้คือฝุ่นเราก็ใส่หน้ากาก

แต่บางทีหน้ากากปกติอาจจะกองไม่ได้

ซึ่งวันนี้เว็บไซต์แสดงดัชนีคุณภาพอากาศ
เขาเผยว่าระดับฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมโครกรัมเนี่ย
ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เห็นแล้วนึกถึงพวกพวกของครูปีชาเลย

แล้วก็ปุ๊บภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกของไทยเนี่ย
เขาบอกเริ่มมีความหนาแน่นสูงขึ้น
จนบางแห่งเนี่ยเริ่มมีผลต่อสุขภาพแล้วนะฮะ
ณตอนนี้มีผลต่อสุขภาพของกลุ่มคน

คือภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ทั้งหลายเนอะ
โดยเครื่องวัดค่าฝุ่นละอองในอากาศเนี่ย
ที่การเคหะแห่งชาติย่านดินแดงตรงเนี้ย

สีส้ม สีส้ม
ใกล้เคียงกับสถานีตำรวจนครบานโชคชัยครับ

เอออีหนุ่มนั่นแหละวัดได้หนึ่งร้อย

เท่าไหร่ครับ โอ้โหครับผม ร้อยหก ร้อยหก

มุดปาการเนอะย่านนั้นมีโรงงาน
แล้วก็สมุทรสาครเนี่ยวัดได้สูงสุดเลยคือร้อยสิบหกว่ะ

ครับน้อง ไม่ต้องติดจะรู้
บอกจริง กินกินกินกินกินกินกินเซี่ยงไฮ้ไปให้จบ

ขณะเดียวกันสำนักงานสาธารณสุขอำเภอปลวกแดงฮะ
เขาวัดได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เนาะ อืม

หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเพราะตรงนั้นเป็นนิคมอุตสาหกรรม
แล้วภาคเหนือเชียงใหม่
ที่เขาบอกว่าช่วงนี้อากาศดีกันเหลือเกินเชียงใหม่เนี่ย
เพราะฉะนั้นเชียงใหม่อากาศที่เชียงใหม่เนี่ยประมาณสีส้ม

คุณเจสันแลนด์ตอบมาแล้ว

เพราะบางทีมันจะเป็นแบบเป็นซองที่มีสิบอันอยู่ในนั้น

จะค่อนข้างมีราคาสูงนิดนึง

ห้าสิบบาท ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต่ำกว่าสามสิบห้า สามสิบห้าสี่สิบ

คือแบบบางทีเราก็ไม่รู้ทุกเรื่อง

เราไม่รู้จริงแล้วแต่ว่าใครที่รู้ก็บอกมาก็ดีแหละ

คือคนอื่นเขาไม่รู้เขาก็ได้ฟังกันด้วย
แต่ว่าเบาเท่าเบาเท่าไม่จบนะเบาเท่าคือยังไม่ยอมตอบนะว่ามันหายไปไหน
ทำไม มันเป็นมันมันโดนบล็อกหรือโดนอะไรไปก็ไม่รู้อะ ไม่เจอพี่บ่าว
พี่บ่าวโดนบล็อกไม่เป็นไรอย่าเป็นโควิดนะพี่นะดูแลตัวเองด้วยนะคะ
กลัวไม่สบายแล้วเดี๋ยวหายไปไม่กดข้อความมาหาอะไรอย่างนี้ไง
ไม่ได้ไงตั้งนิดนึงเนาะ พี่หนุ่มไปทัวร์ลงคุณแม่หน่อยค่ะคุณแม่ดีเด
ต้องให้พี่หนุ่มวิเคราะห์เลยอันนี้ ทัวร์ลงแม่ดีเด่นโพสต์อวดเส้นใหญ่ให้ลูกชายได้ไปขับขี่ในสิบนาที
นี่นะฮะก็คือเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับที่สังคมให้ความสนใจ
เมื่อวานลูกชายมาบอกแม่ครับใบขับขี่หมดอายุ จองออนไลน์เนี่ยเต็มสองสามเดือน
ลูกเช็คไปที่แกลงก็เต็ม เห็นความพยายามลูกแล้วแม่สงสาร
อยากฝึกให้ลูกเนี่ยทำอะไรเองดิ้นรนเองสุดท้ายแม่ใจอ่อนด้วยรักลูก
จัดการยกหูโทรศัพท์เช้านี้ลูกได้ทำเสร็จแล้วภายในสิบนาที
บ่นแม่เลือกเสื้อให้หนูไม่หล่อเลยอันเก่าหล่อกว่าแม่ผิดอีก
บัตรลูกไม่หล่อไปอีกห้าปีแต่แม่ว่าอันใหม่หล่อกว่ามั้ง
คือโพสต์นี้เนี่ยนะครับก็ถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่าแทนที่จะมีคนมา ชื่นชมคุณแม่รายนี้
ว่าอุ้ยทำเพื่อลูกกลายเป็นว่าคนเขาบอกว่าแม่ทำแบบนี้ได้ไงไปรัดคิวได้ยังไง
ไม่รักลูกให้ถูกทางเลย ต้องรักลูกให้มันถูกทางสักนิดนึง
เนี่ยนะฮะคือ คือเหมือนกับก็เลยโดนตอบว่าสุดท้ายแล้วคุณแม่รายนี้เนี่ย
ก็เลยชี้แจงบอกว่าไม่ได้โทรศัพท์เพื่อการลัดคิวแต่ข้อความที่โพสต์ไปอะ
เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ เออ แต่สิบนาทีเสร็จเลยนะ นี่
รู้เท่าไม่ถึงการ เดี๋ยวนะอันนี้แค่ไปต่อเหรอ?
แค่ไปต่อมันเร็วเปล่า หมดอายุจองออนไลน์เต็ม สองถึงสาม เดือน
มันจะสิบนาทีเองเหรอจริงเหรอมันไม่ต้องไปทำอะไรเลยอย่างนี้

เหมือนทำแบบไม่รู้อันนี้คือเขาไม่รู้นะ

ก็ต้องเดินจอดรถแล้วก็ต้องเดินขึ้นไปบนตึก
ทำเรื่องทำเอกสารส่งข้อมูลอะไรอย่างนี้

อะไม่รู้ไงพี่หนุ่มคะ

โทรไปหาใครเป็นเพื่อน

ไม่ใช่เหมือนแต่ว่าเนี่ยถ้าคนธรรมดาโทรไปได้ไหมกรมขนส่ง

งั้นทุกคนก็โทรไปสิทธิ์มันมีได้ก็ทำอย่างนี้กันหมดเลย
หรือว่าต้องโทรไปแล้วต้องมีอารมณ์เส้นสายหรือ

ก็เป็นไปได้คนก็อาจจะ อันนี้นะมีคนเขาบอกมาแล้วนะ

เพราะที่เกาหลีก็มีปัญหาเรื่องฝุ่นเหลืองทะเลทรายจีน
มันจะกันฝุ่นขนาดมากกว่าสามไมคอนได้

ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้ความรู้ ค่ะ
ห้า เนาะ อืม อืม

ดีที่เขามาแล้ว ทำเสร็จจริงเร็วจริงค่ะถ้าจองล่วงหน้าใช้เวลาต่อห้านาทีเสร็จ อะไรหนุ่มอีหนุ่ม
โอ้ห้านาทีเหรออ๋อถ้างั้นอันนี้ก็ไม่ต้องยกหูโทรศัพท์
พักควรรณบอกมา
ถ้าไปถึงเหมือนเราทำบัตรประชาชนทุกวัน นี้เร็ว มากนะเม ย์ โอ้เร็วมาก เลย อะ
เนี่ย คือช่วงนี้ต่อไปขี่เร็วจริงค่ะ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแต่ที่ยากคือคิวเต็มไปยันกุมภาปีหน้า แล้วน้อง อะก็ได้ไงแต่เขา

แต่ถ้าสมมุติไปข้างหน้านึกออกไปข้างหน้าเวลาถ้าสมมุติคุณได้คิว

ใช่ไม่รู้ งานนี้ก็กลัว
ถ้าจองออนไลน์มาก็ประมาณสักสิบนาที แล้วก็ได้ทำเลย
ถึงเวลาปุ๊บเราแค่ไปถ่ายรูปกลับไปทดสอบอยู่สองสามข้อมั้ง
เร็วดีถ้าไปต่อแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้บัตรหมดอายุ
เราไม่ได้ไปต่อนาน ตำรวจก็จะจับถูก
ตำรวจจับด้วยแล้วก็นานหน่อยอันนั้นต้องไปสอบใหม่

ว่ายาวแค่ไหนต้องไปสอบใหม่สอบอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ต้องมีแบบว่าอบรมไหมอย่างนี้
นี้บอกว่ายังติดใจเรื่องลูกกับแม่ที่คุยกันในรถตู้เมื่อวานมากกว่าค่ะ

พี่ดูอยู่แล้วไม่ได้ตามแต่มันไม่รู้เป็นใครหรอก

แต่ว่าเขาถามว่าเนี่ยคุณชอฮีก็ถามว่า

อ๋อมันเป็นสไตล์เป็นสไตล์ค่ะ

นี่พอรถเมย์พอรถเมย์ถูไปมันก็จะขาวขึ้นค่ะมันก็
จอฮีอย่าสงสัยเยอะเดี๋ยวต้องไปซื้อมาใหม่อีก

อืมเติ้ลเติ้ลธนพลตกลงเขาเขาเขาเขา
ติดเลยเหรอ ติดเลยไม่รอลงอาญาด้วยหนึ่งปี
แล้วคือเหรอสงสารนางเหมือนเนอะ
คือตอนนี้แบบต้องบอกเลยว่าเขาก็มีการวิตกแล้วก็มีความเครียด เขาไม่สบายมาก

เดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องคุณเติ้ลให้ฟังฮะ
หอมฟุ้งบำรุงผิว
คุณนุ้ยสุธีราก็ส่งมาบอกว่า
เรานั่งก้มหน้าก้มตาดูแต่มือถือดูกล้องบ้าง
เออเขาบอกเขาดูข่าวใส่ไข่อยู่

นุ้ยส่งไอ้นี่มากินหน่อยดิอะไรนะเจลลี่ของเขาอะ

ข้าวเหนียวมะม่วงด้วยช่วงนึงนะ

เจลลี่ดีเออเจลลี่แบบเออไปซื้อของนุ้ยเยอะนะเจลลี่นะ
อ้าวจากกรณีที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา

คดีรักทรัพย์หมายเลขดำจำคุกนายธนพลนิ่มไทยสุขครับ

นักแสดงชื่อดังเนี่ยก็แน่นอนว่าจำคุกเนี่ยหนึ่งปี
ในความผิดฐานลักทรัพย์ทางราชการ
ขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาแคร์ของตนเองโดยไม่รอลงอาญาฮะ
ล่าสุดนายนาราประคองเนียนศรีเจ้าพนักงานราชธรรมชำนาญงาน

เปิดเผยว่าหลังจากที่สารมีคำพิพากษาถึงที่สุด
เจ้าหน้าที่ราชธรรมพร้อมเจ้าหน้าที่ของศาลได้นำตัวมายัง

เนื่องจากเขามีการตรวจสุขภาพในเบื้องต้น
แล้วก็ตัดผมสั้นเหมือนผู้ถูกคุมขังทั่วไปเนี่ย
โดยเติ้ลก็เขาบอกว่าใบหน้าเนี่ยเรียบเฉย
แต่ก็ดูออกว่าวิตกกังวลอย่างหนักนะฮะ
ทางด้านพยาบาลวิชาชีพนางสาวเพ็ญประพาผู้เจริญเนี่ย
พยาบาลวิชาชีพประจำเรือนจำกลางฉะเชิงเศร้า
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบสุขภาพเบื้องต้นเนี่ย
คุณเติ้ลธนพลมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปกติ
มีโรคประจำตัวคือโรคซึมเศร้า
ที่เขาเป็นแล้วก็
เป็นก่อนที่จะถูกคุมขัง

มาพูดคุยสอบถามอาการ

มีนักจิตวิทยามาประกบอย่างใกล้ชิดเลยแหละ
ไปดูเรื่องนี้หน่อยอันนี้เป็นเรื่องดังมากในเกาหลีนะครับ
ใช่คือตอนนี้คนได้รับความสนใจเยอะมากทีเดียว
จะจบกันไปก็มีกรณีข่าวที่ออกมานะคะว่ามีสาวรายหนึ่งเนี่ย
โดยระบุว่าเธอนั้นเนี่ยเคยเป็นอดีตแฟนสาวของเขา
แต่เมื่อเธอตั้งท้องเนี่ยค่ะก็บอกว่าให้เธอไปทำแท้งแล้วก็มาบอกเลิก

ล่าสุดเองค่ะตอนแรกเนี่ยต้นสังกัดเองเขาก็ยังแบบว่าออกมาเคลื่อนไหวกับกรณีนี้
ก็ไปเช็คความชัดเจนต่างนานากันมาก่อนนะคะ
ล่าสุดเองทางสื่อเกาหลีเขาก็รายงานว่า
คิมซอนโฮเนี่ยมีการออกมาแถลงเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงเนี่ยค่ะ
โดยบอกว่านักแสดงหนุ่มได้ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ซึ่งเนื้อหาก็จะมีการระบุว่าผมคิมซอนโฮครับ
ผมอยากจะขอโทษจากใจจริงที่ออกมาช้า
หลังจากไม่กี่วันก่อนมีบทความข่าว

ผมรู้สึกกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องมาเขียนจดหมายนี้

แต่ผมทำร้ายเธอด้วยการกระทำที่ไม่รอบครอบของผม

และขอโทษเธออย่างจริงใจด้วยตัวเอง
แต่หากผมยังไม่สามารถกล่าวคำขอโทษได้อย่างเหมาะสมในขณะนี้
และกำลังรอเวลานั้นที่ผมจะได้รับโอกาส
ตอนนี้ผมอยากจะขอโทษอย่างจริงจัง

ผมขอโทษที่ทำให้คนที่เชื่อมั่นแล้วก็สนับสนุนผม

ทำให้ผมเป็นนักแสดงคิมซอนโฮได้แบบในทุกวันนี้
แต่ผมเองกลับหลงลืมเรื่องนี้ไป
และผมอยากจะขอโทษผู้คนจำนวนมาก
ที่ทำงานร่วมกับผมในผลงานต่าง
ที่ได้รับผลกระทบจากความบกพร่องของผมในเหตุการณ์นี้

ผมอยากขอโทษทุกคนอย่างจริงใจ
และผมรู้ว่าข้อความนี้อาจจะไม่แสดงถึง

แต่ผมอยากจะแสดงความรู้สึกอย่างจริงใจออกมา

ซอนโฮเขามีการตัดสินใจถอนตัวเองจากรายการ
เนื่องจากว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
แล้วก็ปรึกษาร่วมกันก่อนจะสรุปว่า

จะมีการตัดต่อนำฉากการปรากฏตัวออกทั้งหมด

ชัดเจนเนอะถ้าเกิดใครอย่างนี้เขาตัดออกเลยเนอะ

เขาตัดสินใจถอนตัวออกจากรายการเลย
ปิดโอ้โหยาวนานเลยนะครับ
เอาตรงก็คนคนดูพี่หนุ่มร้องไห้ตามวันสุดท้ายเนอะทั้งคุณย่าที่ตายที่เด็กอะไรต่าง

ทุกคนร้องไห้หมดแล้วว่าอยากได้หัวหน้าฮงเป็นสามีแห่งชาติ
ถือว่าเป็นสามีแห่งชาติคนใหม่เลยอะ
ก็เป็นประเด็นถกเถียงกันตอนนี้ก็สองมุมสองฝ่าย
มุมหนึ่งก็ก็เห็นใจฝ่ายหญิง
แล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อยู่แล้วที่ไปให้มีการไปทำแท้งใช่ไหม
แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องในอดีต
ใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามองว่า
ไม่มีใครรู้หรอกว่า อนาคตตัวเองจะเป็นยังไง
ถ้าถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้า

วันนี้เราก็อาจจะไม่ทำแบบนี้

ในชีวิตของเขาในตอนนั้นก็ได้เราก็ไม่รู้
นะ อืม ค่ะ อืม

ก็วันหลังเดี๋ยวเธอเอาข้าวร้อนมากินได้นะ

อยากกินข้าวไข่เจียวข้าวกุญเชียงทอดอะไรว่าไป

อยากกินกุ้ยช่ายอย่างนี้
คุณหยุดก้มมองอ่านโทรศัพท์สักทีนะ
เพราะนุ้ยสุริจิลาเขาบอกอย่าก้มมาก
ของผมเนี่ยดูรายละเอียดต่างนานาเพื่อที่จะมา

ไม่ใช่ของคุณคุยกับผู้ชาย
เธอคืออ่านข่าวค่ะเธออ่านข่าวค่ะ
ไปดูแฟนคลับณเดชน์กับยาย่าหน่อยนะครับ
เขินตัวบิดไปเลยนะครับหลังที่ณเดชน์เนี่ยนะครับ
เขาไลฟ์สด ร้องเพลงแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับ
พร้อมเปิดโอกาสให้แฟนถามคำถามที่อยากจะรู้

เธอข้างๆฉันแบบนี้
จากใจที่เคยเดียวดาย
ก็มีเป้าหมายจะรักเธอ
สุดหัวใจตั้งแต่ได้เจอเธอ
เธอเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ

แบบเป็นพระเอกแล้วยังร้องเพลงเพราะด้วยเลิศอะอื
ให้ฉันได้เป็นคนใหม่
จาก คำถามมากมาย อืม

และฉันก็เจอคำตอบเหล่านั้น
ตั้งแต่ได้ เจอ เธอร้อง เพลงเพราะ

ยาย่าก็ร้องเพลงเพราะ

นี่สิหลังคนถามเยอะจริงเนาะประเด็นนี้
นี่นะ มาเข้าหน้าตา
เดชยายากับหมากคิมที่พี่สัมภาษณ์นะใครแต่งก่อนอะ

สมมุตินี่คือคือไม่ใช่ไปพูดแล้วเป็นเป็นข่าวนะ

ไม่รู้เพราะอะไรคือความรู้สึกเราเฉย
เดี๋ยววันนั้นนี่นั่งคุยแองจี้ว่าไงล่ะ
หนูคิดว่าน้องหมากกับน้องคิมน่าจะก่อน
เพราะจริงหมากที่คุยกันมาล่าสุดเนี่ย
ตอนที่เขาไปล่าสุดเนี่ยที่ไปไปไปไอ้ไอ้ทริป ทริปของ เขาที่ ที่ที่ทะเลเนี่ย Anniversary ครบรอบ เขาเนี่ย อ่า
เขาบอกเลยว่ามันมีอยู่ช่วงแวบหนึ่งที่เขาจะคุกเข่าแล้วอะ
แต่เขาแบบอืมไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมคือเขามีเขารู้สึกเขา

แล้วเขาก็คุยกันแล้วเนาะเขายอมแล้วเขาคุยกันถึงเรื่องแต่งงานแล้วใช่แต่
คือฟังแล้วจะแบบเข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อะเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
เนี่ยนะมีน้องคนหนึ่งเขาส่งมาอันนี้คือเขาบอกว่า
เกาหลีเนี่ยไม่ค่อยปราณีกับเคสข่าวเฉาอะไรแบบนี้ อืม
มีแต่ที่ไทยนี่แหละที่ให้อภัยอืม
แต่สุดท้ายเขาก็จะมีคนในวงการที่รอต่อแถวเฉิดฉายมาแทนตลอดเวลา

แข่งขันมันสูงมากที่เกาหลีถูกไหมมันเหมือนแบบว่าคืนนี้ถ้ามีปัญหาปุ๊บก็ไปเลย
อีกคนเขาเขาเตรียมมาเลยเขาเตรียมมาแทนเลยอย่างมดดำเนี่ยนะ
มดดำก็ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วไม่พูดตัวเองไปเออบ้างเหรอ
นี่มีนี้นะคุณปานนะส่งมานะดีนะคะสมัยก่อนไม่มีโซเชียล
ไม่งั้นคงมีผู้หญิงมาแฉพ่อไม่เว้นแต่ละวันเหมือนกัน ฮะ อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลย
ขนาดที่มีโซเชียลนะ ตอนที่มีข่าวผมตอนนั้นเรื่องรถมินิอะ
โอ้โหผมต้องหนีไปอยู่เยอรมันน่ะ
หนังสือพิมพ์ลงทุกวันทุกเจ็ดแปดวัน

ไปไหนคะ ต้องลงไปอยู่ในนรกเลย เอ้า

ที่กำลังจะเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ
แล้วก็หนึ่งถึงสองธันวาคมต้องบอกเลยว่า
โอ้โหราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องจริงค่ะ
เนื่องจากว่ามีความต้องการสูงมาก

คือคนอยากดูมากแม้กระทั่งคุณปุ๊กโกะ
พี่บุโกะไปนะเขามีตัวนั่นแหละ
คืออันนี้เป็นแบบว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกด้วยนะคะตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าที่กรุงโซโดย
ทางวงเนี่ยวางแผนที่จะพบปากกับแฟนด้วยไงพี่
เรียกว่าพบปะแฟนทั่วโลก ยี่สิบสี่ ตุลาคมทางออนไลน์ด้วยอย่างนี้

สวัสดีครับ ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
บ